เกี่ยวกับไก่ไก่แบบไก่ที่เป็นตัวตัวเนี่ยแหละนะ ไก่หาย อ่า
ไก่หายแล้วทำไมยิงเพื่อนบ้านตายอะ

แล้วคนที่โดนยิงเนี่ยคือนายอุดมทองประภัยอายุหกสิบเอ็ดปีค่ะ
ดูสิโดนยิงด้วยปืนลูกซองที่เบลออยู่เนี่ยคุณผู้ชม
กระสุนเข้าตัวไปหกนัดน่ะเสียชีวิตอยู่ใต้ถุนบ้านค่ะ

แล้วเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมฟังนะ
เมียของคนตายเนี่ยคือคุณป้าประมวลวันทอง
ป้าประมวลเล่าให้ฟังว่าทุ่มกว่าเนี่ย
นายสมบัติแก้วเทศเป็นเพื่อนบ้านนะ
เขามาที่บ้านมากับเพื่อนอีกหนึ่งคน
จะมาตามหาไก่ที่เลี้ยงไว้
สิคะ ไก่เขาข้ามมาบ้านเขา

เพราะว่ามันสร้างความเดือดร้อนของเขาอีกนะ เจ้า เจ้าก็เปิด
ก็ว่าเออเดี๋ยวอย่ามาจับเอาเอ๊ะแต่เพิ่นมาซ่องหาไก่บ่ปะเฮาบ่นึกบ่ฝันว่ามันจะมันยากข

นี่ฮะป้าประมวลบอกจริงนะคนก่อเหตุน่าจะหวังมายิงป้าประมวล
เพราะอะไรเรื่องของเรื่องมันเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมฮะ
วันที่ผ่านมาบ้านของป้าประมวลกับคุณลุงคนตายคือลุงอุดม
ซึ่งเป็นสามีภรรยากันเนี่ยอยู่ไก่ของข้างบ้านก็คือไก่ของนายสมบัติเนี่ย
ตัวคุณโอ้โหเป็นซาวตัวเลยภาษาเมืองแปลว่ายี่สิบตัว
อยู่มาอยู่ที่บ้านของคุณป้าประมวลปีนไปบนหลังคาขี้เต็มไปหมดเลย
ประมวลก็เลยบอกนายสมบัติเฮ้ยถ้าเป็นไก่ของสมบัติสมบัติมาเอาไก่คืนไปหน่อย
อยู่บ้านฉันมันเดือดร้อนเนี่ยมาเต็มบ้านไปหมดแล้ว
ทีนี้เมื่อคืนนายสมบัติมาที่บ้าน ไหนละไก่ จะมาเก็บไก่ ค่ะ อืม
ป้าประมวลก็เลยบอกเออหาเองสินี่แหละฮะเป็นจำนวนเหตุที่นายสมบัติโมโห
หาว่าป้าประมวลเนี่ยเอาไก่ไปซ่อนอีก ก็นายสมบัติไปดูแล้วมันไม่เจอคุณบุ๊คหาไม่เจอ
แล้วหลังจากนั้นนายสมบัติก็กลับบ้านที่แรกคิดว่าเรื่องจบมันไม่จบ
มาทำความเดือดร้อนให้บ้านฉัน ยี่สิบสามสิบ ตัวนะ ค่ะ
ทีนี้พอกลับมาอีกรอบนายสมบัติก็ก่อเหตุเลยนะคะ
ทีนี้ตำรวจเนี่ยนะตามไปจับกลุ่มตัวนายสมบัติไปจับกลุ่มตัวได้ที่บ้านเพื่อนคืออยู่หมู่บ้านใกล้กันนั่นแหละ

ใช่เอาตัวมาทำแผนค่ะ แล้วนายสมบัติเนี่ยบอกแบบนี้ ขี่มอเตอร์ไซค์จะไปตามหาไก่ของผมที่บ้านนี่แหละ บ้านของป้าประมวลนี่แหละ
ก็ป้าประมวลอะบอกว่าอยู่ที่รถไถให้ไปดูเองก็ไปดูแล้วไม่เห็นไงเลยทะเลาะกัน แล้วไอ้ช็อตที่กลับบ้านอะคิดว่าจบแต่มันไม่จบไงเพราะว่าตัวของนายสมบัติไปเอาปืนมามายิง นายอุดมจนตาย ครับอืม

แล้วนายสมบัติบอกด้วยนะที่ผ่านมาน่ะบ้านหลังนี้หมายถึงบ้านป้าประมวลขโมยไก่ของผมมาหลายรอบแล้ว

ใช่ บอกว่าเนี่ยบอกตั้งหลายรอบแล้วไม่ยอมฟังไม่ยอมเอาไก่มาคืนอีกแล้วก็ท้าทายไม่ยอมรับอีกว่าขโมยไก่มันเหลืออดแล้วจริงๆมันทนไม่ไหวอะเลยก่อเหตุเลยนะคะ
ไปซ่อหาเตอร์ ถึงบ่ปะ เออไป อืมบ่ปะนี่

ไก่นี่คือไก่หยังไก่ตี

ผมก็ถึงหลายครั้งแล้วผมอดไม่ได้
คุณบุ๊คไม่เคย เลี้ยงไก่ใช่ไหม ครับ อ่าฮะ
คือถ้าเกิดว่าเอาไปซ่อนไว้จริงเนี่ยมันต้องได้ยิน

คือคนก่อเหตุก็บอกว่าทางบ้านป้าประมวลมาขโมยไก่ไป
แต่บ้านป้าประมวลซึ่งบ้านคุณป้าคุณลุงตายใช่ไหมคุณลุงอุดมถูกยิงตาย
บอกฉันไม่เคยเอาไก่ของบ้านนายสมบัติมาเลย
ไก่ของบ้านเขาเนี่ยมันมาเองแล้วมันก็ทำความเดือดร้อนฉัน

แต่เรื่องนี้นะมันยืดเยื้อเรื้อรังมานานหลายปีแล้วค่ะ
เพราะว่าอะไรเราไปคุยกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่หก
ผู้ช่วยผู้ใหญ่สมบูรณ์ขอนขจร
บอกว่าก่อนหน้านี้นะฝั่งนายสมบัติคนยิงก็เคยไปแจ้ง
บอกว่าโดนทางใครนะลุงอุดมใช่ไหม

ขโมยพวกอะไรอะขโมยไก่หลายรอบแล้วมันเป็นปัญหาที่เกิดมานานแล้วอะ
อุดมอาจจะให้ข้าวไก่เป็นการล่อไง
ล่อให้ไก่มาแล้วผู้ช่วยผู้ใหญ่ก็เคยเตือนแล้ว

สมบัติไปหาพอหาไม่เจอโมโหก็เลยไปเอาปืนมายิงแบบนี้
ทีนี้ผู้กำกับค่ะผู้กำกับสพสองเนี่ยพันธุ์ตำรวจเอกบำรุง
ท่านบอกแบบนี้หลังจากเกิดเหตุเนี่ยนะ
ทางฝั่งผู้ก่อเหตุก็ไม่ได้หนีนะแต่ว่าไปตั้งหลักเฉย
ที่ไปอยู่บ้านเพื่อนที่เจอหมู่บ้านใกล้กันนะนะ
เจ้าหน้าที่ก็ไปนำตัวมาสอบสวนพอทำแผนเสร็จปั๊บ
ตำรวจก็คุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสพสอง

นี่อ่านมาจนจบนะมันก็กลายเป็นว่าเหมือนกับแบบเอ๊ะสรุปคือพูด
พูดไม่ตรงกันก็เป็นหน้าที่ของตำรวจในการสอบสวนต่อนะฮะ